ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี
แสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูวิตตีแสกหน้านะคะ
ก่อนอื่นวันนี้ก่อนที่เราจะมาบอกกันว่าเราจะตีกันเรื่องอะไร
บอกก่อนประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ เสื้อเรายังคงแจกอยู่ทุกวัน
คุณผู้ชมส่งไลน์มาได้ย้ำอีกครั้งว่าส่งมาทางไลน์หน้าจอเท่านั้นนะคะ
แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวอะไรก็ได้
แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาด้วย
ข้อความที่ถูกใจก็จะได้รับเสื้อที่ระลึกไปนะคะ
วันละสามรางวัลแจกทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือน
เข้าไปติดตามรายชื่อผู้โชคดีในแต่ละวันได้
ย้ำอีกครั้งหนึ่งไลน์หน้าจอเท่านั้น

เมื่อสองวันก่อนผมเพิ่งบอกว่า

มันเข้ามาในประเทศไทยมากกว่าปกติ

เพิ่งจะแปดเดือนเองนะคะ ปี หก สิบที่ว่าครับ

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จับได้ แปดสิบเจ็ด ล้านเม็ด
ปีห้าเก้า เก้าสิบเจ็ดล้านเมตร
คุณเอามารวมกันยังไม่ถึงปีนี้เลย

สดสดร้อนร้อน ที่สะเดาฮะสงขลาทำไมมันต้องไปบริเวณภาคใต้ ล็อตใหญ่ด้วย
ท่านผู้ชมคงจะทราบไหมครับ เพราะว่า ยาบ้าทั้งหมดเนี่ย
มันกลายเป็นว่าเส้นทางผ่านประเทศไทยเพื่อไปสู่มาเลเซีย
แล้วก็ออกไปทางอินโดนีเซียออสเตรเลียที่ สำคัญตอนนี้ยาบ้าเป็นที่นิยม อา
ของยุโรปอเมริกานั่นคือสาเหตุที่ทำไมยาบ้ามันถึงทะลักเข้ามาในประเทศไทย
มากกว่าปกติ ในช่วง ปีนี้แหละครับปีนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านเม็ดแล้วครับ ในช่วงนี้ ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่ที่ไม่ใช่จับมาเนี่ยคุณนิวคุณมิ้นครับไม่ใช่จับมาแสนสองแสนเมตรนะเดี๋ยวนี้
ล้าน ล็อต ละล้านค่ะอ่าเป็นล้านนะครับเป็นล้านนะครับสองวันก่อนจับได้ที่แพร่นะครับ เออ
ก็ตั้งด่านกันที่วังชิ้นที่แพร่นะครับตำรวจท้องที่ตั้งด่านปรากฏว่ามีสายข่าวรายงาน
รถคันนี้มาพอจะจับมันวิ่งผ่าด่านไปไปตามจับได้ที่ไหนแล้วสุโขทัย
ต้องยิงยางด้วย เปิดเข้ามาเจอห้าแสนเม็ดเท่านั้นไม่พอฮะ
ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าวิธีการเนี่ยที่มันขนมาเนี่ยนะ
มันไม่ได้ขนมาทางเดียวนะครับการขนยาเสพติดเนี่ยนะครับ
สารเสพติดมันขนออกมายานะครับเสพติดนะครับมันมาจากเหนือ อ่า
นะมันวิ่งลงใต้เนี่ย จับได้ที่ไหนฮะ หาดใหญ่สะเดา อืม
อเมริกานะครับยุโรป ยุโรปเพราะอะไรฮะ
ยาบ้ามันถึงมาตั้งร้อยแปดสิบเก้าล้านเมตร ปีเดียวนะ
ต้องดูก่อนว่าปีก่อนเก้าสิบเจ็ดล้านเมตรเองอืม
และมันไม่ได้มาเส้นทางเดียวนะครับหมายถึงเวลาขน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมันมาอย่างนี้ครับหนึ่งเส้นทางสองเส้นทางสามเส้นทางสี่เส้นทางห้าเส้นทางหกเส้นทางเจ็ดนู่น
มาแปดทีนี้พอเวลามาเนี่ยท่านท่านผู้ชมต้องทราบว่าเจ้าหน้าที่มีอย่างจำกัด
อย่างที่แพร่เนี่ยที่เขาไปจับได้ไอ้ไอ้ที่ใต้นี่จับได้สองร้อยกิโลไอซ์เนี่ยนะ สองร้อย กิโลนะฮะ เป็น ไอซ์สองร้อย กิโลกรัมใช่
ส่งออกนอก มันไม่ได้มาขายในประเทศไทยนะ อืมคือเราเป็นแค่ทางผ่านใช่ไหมคะ
เป็นทางผ่านฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณจับได้อย่างที่บอกวันก่อนบอกจับได้ที่ยุธยาที่รามกำแหงสี่ห้าล้านเม็ดเมื่อเดือนที่แล้ว
คุณคิดว่ามันจะไปขายในประเทศไทยที่ไหน เป็นล้านเม็ดอย่างนั้นมันจะไปขายที่ไหนได้
ดังนั้นการที่มาส่งในประเทศไทยเนี่ยเขาจับได้เนี่ยนะตั้งด่าน นะตั้งด่านปรากฏว่ามันส่งมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยครับ ค่ะ
มันส่งเข้าไปโดนจับใช่ไหม

สามอะ ให้โดนอีกสักสายหนึ่ง
รอดห้ารอดหกรอดเจ็ดโดนแปดรอด

แล้วยาบ้าต้นทุนแม่งไปถึงบาทปรากฏว่าไปขายได้ออกไปถึงยูเอสยุโรป
โดยเฉพาะสารบริสุทธิ์อย่างไอซ์เนี่ยนะ
ในปัจจุบันเนี่ยทะลักเข้ามาในประเทศไทยนี่โอ้โหเยอะครับ
เพราะว่าเป็นที่นิยมชมชอบไอซ์ราคาแพง
ทางเขาทางยุโรปทางยูเอสบอกว่าให้มีถูกไหมมี

ยาบ้าเนี่ยสมัยก่อนนิยมชมชอบกันเฉพาะกันที่ใน
ไทย ลาวเขมรพม่าในบริเวณนี้
แต่ปัจจุบันปรากฏว่าทางยุโรป ชอบด้วย ก็ชอบด้วย
ดังนั้นถ้ายุโรปชอบเนี่ยทำยังไงครับคุณมิ้น
เสร็จส่งส่งส่งมาประเทศไทยประเทศไทย
ไปทางใต้ออกไป มันน่ากลัวมากนะครับ
ว่ายาบ้าเราเนี่ยถึง๑๘๙ล้านเมตร
การบริโภคหรือว่าคนที่เสพเนี่ย
โอ้โหมันจะเสพอะไรปัจจุบันเยอะถึงขนาดนี้
เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคาดได้เลยครับว่ายาต่างล็อตต่างที่เข้ามาในประเทศไทย
แต่ว่าจะส่งออกต่างประเทศ
โอ้โหแต่ใช้เราเป็นทางผ่าน
ใช้เราเป็นทางผ่านฮะจับได้ทีนึงเดี๋ยวนี้ห้าแสนเมตร
เมตรสองล้านเมตรสามล้านเมตรสี่ล้านเมตร
มันไม่ได้จับทีแบบเป็นหมื่นนะ ใช่เมื่อก่อนหลักพัน
หมื่นเอง ถูกต้องครับหลักแสนนี่เรียกว่าลงข่าวใหญ่

ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
คิดว่าเอ๊ยาพวกนี้เนี่ย

มันโดนประหารอยู่แล้วครับโทษนะฮะ
เพราะว่าเป็นประเภทหนึ่งด้วยครอบครองเยอะเยอะไม่มีไว้เพื่อจำหน่ายแบบนี้ด้วย

ใช่ครับทีนี้ในกรณีอย่างนี้คุณบินที่ผมจะเล่าให้ฟังโยงให้เห็นว่า
แล้วในกรณีถ้าเกิดเขาโดนไปสักสิบ

แต่สิบเมตรนี่ก็ถือว่าเกินแล้วไหมคะ
ต่ำกว่าสิบสี่เมตรเนี่ยถือว่าเป็นการเส

ครองเพื่อเสพครอบเพื่อเสพนะฮะต่ำกว่าสิบสี่เมตร
กฎหมายเขามีบอกไว้ ต่ำกว่าสิบสี่เมตร
คุณก็อาจจะอ้างได้ว่าคุณเสพนะครับ
มากกว่าสิบสี่เมตรนี่ก็คือครอบครองเพื่อจำหน่าย
นะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณโดนและถ้าเกิดภายในห้าปี
สมมุติคุณรอดออกมา แล้วคุณกระทำความผิดซ้ำอีก
สารก็มีสิทธิ์ลงโทษในข้อหาที่คุณกระทำความผิดซ้ำ
ภายในระยะเวลาห้าปีเนี่ยเพิ่มโทษให้ เพิ่ม
ได้ โอ้ หนึ่งในสาม นะครับทีนี้ผมอยากจะเล่าในอีกกรณีหนึ่ง

เมื่อวานนี้เก่งลายพลางที่เขาบอกว่าเก่ง
ผมก็ไม่รู้นะครับผมผมก็ไม่เรียกว่าเอ๊ะรู้จัก
คือเหมือนกับว่าใครที่เป็นที่รู้จัก
เป็นที่ได้รับการติดตามเยอะไม่ว่าจะเป็นทาง
คือบางทีเนี่ยการกระทำไม่ได้ไม่ได้น่าเรียกว่าเป็นไอดอล อ่าเขาบอกว่านายเก่งลายพรางนายปัญญา ยิ้มอำไพ
เน็ตไอดอลชื่อดัง

คดีนี้เนี่ยเป็นการจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาตามหมายจับเก่า

เก่งลายพังเคยต้องโทษคดีปล้นทรัพย์

สารตัดสินจำคุกสิบสี่ปีสามเดือน

ติดปีสี่หก

แต่โทษสิบสี่ปีหกเดือน

สิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันก็ดูประหลาดเหมือนกัน

ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำคลองเปรมเนี่ย

เข้าไป ในเรือน จำคลอง เปรม ตรวจค้น ค่ะ
ค้นปรากฏว่าเจอยาเสพติด

เป็นไอซ์ประมาณห้ากรัมหนึ่งซองกับอีกสามหลอดม้วนอยู่ในขอบกางเกงที่เก่งใส่อยู่เลย
ครับเขาก็บอกว่าซุกซ่อนเข้ามา อันนั้นละปีห้าหนึ่งก็เป็นระยะเวลาเกือบสิบปีแล้วล่ะ
ซึ่งในสมัยก่อนก็ถามว่า เราคงตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันเอาเข้าไปยังไง
ก็ไหนว่าตรวจเข้มแล้วคลองเปรมนี่ก็ไม่ใช่เรือนจำเล็กๆไม่ใช่เหรอคุณคุณชูวิทย์
ก็ไม่เล็กหรอกครับคนอยู่ตั้งเจ็ดแปดพันคน ทีนี้มันปีห้าหนึ่งอันนั้นต้องเข้าใจว่าในอดีต ไหนบอกว่าตรวจเข้มไง
หลังนั้นก็คงเข้มงวดมากตั้งแต่ยุคคอสชนะครับค้นจนไม่เหลืออะไร
แต่นี่เป็นปีห้าหนึ่งประเด็นของผมก็ถามว่าเพราะอะไรถึงสามารถนำยาเสพติดเข้าไปได้
อันนี้เป็นประเด็นที่เราอาจจะพูดกันธรรมดาถกเถียงกันแต่ที่สำคัญ
คุณมิ้นสงสัยไหมว่าเขาออกมาปีห้าสี่เนี่ยไอ้เก่งออกมาปีห้าสี่ชาติไหนถึงจะมาจับเอาปีหก
ประเด็นก็คือว่าเก่งออกมาห้าสี่นะคุณผู้ชมแต่
ในปีห้าเจ็ดอันนี้มิ้นงงมากว่าแล้วเจอตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับ แล้วทำไมไปฟ้องปีห้าเจ็ด แล้วก็ปล่อยเก่งไปห้าสี่ และออก

อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนอันนี้เขาเรียกว่าเทคติกทางกฎหมาย
เป็นเทคติกในการติดคุก

ติดคุกยังต้องมีแท็กติกอีก ต้องมีสิครับ
ไม่มีเทคติกอยากติดนานหรือติด
เข้าไปแล้วออกมาเร็วล่ะต้องติดตามอะ
คุณผู้ชมมินเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สงสัยเหมือนมินนี่แหละ
เพราะฉะนั้นอดใจรอครู่เดียวเบรกหน้ามาดูกันว่า
แท็กติกการติดคุกเนี่ยมันคืออะไรคะ?
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

โดนจับได้ในคุกปีห้าหนึ่งว่ามียาเสพติด

หลังจากนั้นออกจากคุกปี ห้าสี่

คุณต้องขอบคุณทางไทยรัฐ

ไม่มี เอา อ่าสี่หกเข้า อะคุณว่าปีอะไรนะ เมื่อกี้ปีสี่หก

จะติดเร็วเพื่อออกเร็วกลับมาสู่อิสรภาพเร็ว
ตัวนี้มันก็มีเคยมีแผนการเหมือนกันผมยกตัวอย่างของนายเก่งกันแล้วกันนะครับนายเก่งติดปีสี่หก ถึงปีห้าสี่
ปีนะครับโทษมาสิบสี่ปีครึ่งสิบสี่ปีหกเดือนนะครับติดก็เกินครึ่ง

ในระหว่างนี้ปีห้าหนึ่งปรากฏว่าไปเจ็บจับถูกยาเสพติดในคุกนะฮะ
ถ้าถามว่าตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมไปจับยาเสพติดในคุกได้
กรัมแล้วก็ปีห้าสี่ยังออกมาได้
และทำไมถึงเพิ่งมาดำเนินคดี
ตามกล่าวก็บอกว่าเป็นหมายจับจะออกมาประมาณปี
ใช่ค่ะเพราะว่าฟ้องปีเขาไปฟ้องปีห้าเจ็ด
ถูกไหมครับทีนี้ตรงนี้แหละครับที่จุดสำคัญ
คือออกมาเมื่อปีห้าสี่เนี่ยนะท่านผู้ชมครับ
กฎหมายเขาบอกว่าถ้าทำซ้ำ ห้าปีกลับไปใหม่
ปี ภายใน ห้าปีถูกไหมครับภายในห้าปีอันนั้นก็มีความหมายว่า ภายในห้า ปี
ถ้าเกิดตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีห้าเก้ากลับเข้าไปอยู่ในคุกใหม่คุณกลายเป็นชั้นเลวมาก
มีผลกับเรื่องของชั้นลำดับนักโทษ อ่า ได้ใบแดง เพราะทำความผิดซ้ำ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกรมราชธรรมเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่สามารถจะไปลงโทษได้
สิ่งที่กรมราชธรรมทำได้คือ๓อย่างในทางวินัยคือ
งดเยี่ยมญาติสองตัดชั้นสามตัดชั้นนะ
และก็อันที่สามเนี่ย
เอ้าขังซอย แม่ผม เนี่ยแป้ นะสามอย่างคือทางกรม ราชทัณฑ์เนี่ยอ่า ขังเดี่ยวใช่ไหม คือ
เขาไม่ใช่สารที่จะไปตัดสินคดีใครได้กรมราชธรรมทำได้คือทางวินัย
คือหนึ่งตัดเยี่ยมญาติไม่ให้เยี่ยมญาติ
ตัดชั้นลงนะครับเคยเป็นชั้นอะไรเคยเป็นชั้นดีชั้นเยี่ยมใช่ไหม
อ่า อ๋อเลวเลย อ่า เป็นชั้นเลวเลย อ่าเลวเลยเขาตัดเป็นชั้นเลวเลย
นะฮะสามเอาไปขังซอยสูงสุดสามเดือน นั่นคือโทษที่กรมราชทัณฑ์ทำได้กับเก่ง
ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ นะครับทั้งนี้ผู้ยาเสพติดเขาก็ต้องไปแจ้งตำรวจ อ่า
อ่าไปแจ้งตำรวจ นะฮะตำรวจจะทำไปแจ้งตำรวจว่าไอ้เก่งมียาเสพติดปีห้าหนึ่งนะ
มียาเสพติดเสพติดนะก็ว่ากันนะขึ้นสงขึ้นศาลอะไรทีนี้ตรงนี้มันชะลอ
บอกมาปีห้าสี่จริงเนี่ยถ้าเกิดปีห้าหนึ่งทางตำรวจเนี่ย
ถ้ากรมราชธรรมเอาใจใส่ทางตำรวจเอาใจใส่ห้าสี่ไอ้เก่งไม่ได้ออกหรอกครับ
ใช่มันควรจะเป็นแบบนั้น ถูกไหมครับไอ้ห้าสี่เก่งออกมาได้ยังไง
ห้าหนึ่งมันยังมียาเรื่องยาติดอยู่เลย ตรงนี้คง เป็นเทคนิคที่ออกมา ออกมาได้ตั้ง สามสี่ ปีด้วย ซ้ำ
พอพอออกมาด้วยประการใดก็แล้วแต่ตรงนั้นนะเมื่อออกมาแล้ว
ก็ต้องให้เลยห้าปีเพราะถ้ากลับเข้าไปใหม่ภายในห้าปี
กลายเป็นชั้นเลวมากและได้ใบแดงเพราะว่าอยู่ในระยะเวลาห้าปี
หลังจากทำความผิดหลังจากที่ออกมาแล้วอืม
เมื่อออกมาแล้วเนี่ยถ้าคุณไปทำความผิดกระทำความซ้ำภายในระยะเวลาห้าปี
กลับเข้าไปใหม่ คุณก็จะได้เป็นชั้นเลวเหตุที่ชั้นมีผลอย่างสูง
ก็เพราะว่ามีผลกระทบต่อถ้าเกิดมีกรณีอภัยโทษ อ่า
ชั้นเร็วมากไม่ได้รับอภัยใบแดงไม่ได้อภัยแต่ถ้าเลยห้าปีค่ะ
มันตกปีอะไรหกศูนย์ไงครับปีนี้ไงครับ
ถ้าไอ้เก่งต้องวางแผนว่าขอให้ไปติดคุกปีหกศูนย์ คุณชูวิทย์แต่ว่า
คือที่คุณชุวิตพูดมาเนี่ยมันคือแท็กติกของเก่งใช่ไหมค
ที่จะติดน้อยแต่ประเด็นคือแต่คนดำเนินการ
คนฟ้องคนอะไรมันคือเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่
ไม่ไปมอบตัวอะออกหมายสารมาผมก็หลบผมไม่ไปมอบตัว
ไม่ไม่มอบตัวก็ดำเนินคดีผมไม่ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องมาฟ้องปีห้าเจ็ดก็ได้ป่ะคะ
คือพออันนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งมา
ว่าปี๕๔ออกมาแล้วทำไมถึงไม่ดำเนินการ
เมื่อออกมาได้แล้วไอ้เก่งก็ต้องพยายามเต็มที่แล้วครับ
ว่าให้เลยห้าปีถึงจะกลับเข้าไปใหม่ ดังนั้นไอ้ที่เก่งวางแผนมันกลับมาปีหกศูนย์
เข้าไปใหม่เก่งก็ไม่มีใบแดงแล้วเพราะเขาล้าง
ใบแดงทิ้งครับเลยห้าปี เลยห้าปีเขาล้างใบแดงที่ไอ้เก่งกลับไปใหม่
ปีหกศูนย์ก็ไม่มีใบแดงเพราะเลยห้าปีแล้วถ้ามีอภัย
ไอ้เก่งอยู่ชั้นอะไรครับเข้าไปใหม่กลายเป็นชั้นกลางนะครับ
กลางเสร็จก็เป็นชั้นดี ดีเสร็จก็เป็นดีมาก ก็คือ
ดีมากเสร็จก็เป็นเยี่ยมถูกไหมครับดังนั้นโทษต่างต่างเนี่ยชั้นกลางเนี่ย
ผมจะบอกเทคติกให้นะเรื่องการติดคุกเนี่ยในสมัยก่อนชั้นกลางเนี่ย
แค่ว่าปีก่อนที่มีอภัยชั้นกลางเนี่ยสามารถได้รับอภัยโทษ
สมมุติแล้วกันนะคุณมินมีเจ้าของตลาดเจ้าของหนึ่งเนี่ย
โดนคดียักยอกทรัพย์นะครับ หนึ่งปีสารตัดหนึ่งปีเชื่อไหมครับโอเค ค่ะ
คนคนนี้มันอยู่วันเดียวเองมันออกจากคุกได้เลย

ทำไมนะครับฟังดีดีนะครับว่าเมื่อมีอภัยโทษเนี่ย
เขาก็จะให้สำหรับนักโทษที่เหลือโทษต่ำกว่าหนึ่งปี
ปีหรือสามร้อยหกสิบ ห้าวัน ถูกไหมครับ อ้อ
ถ้าใครตัดสินหนึ่งปีเนี่ยเข้าคุกไปหนึ่งวันนี้ก็ต่ำปีใช่ไหม
ถ้าผมเข้าคุกหนึ่งวันก็ ต่ำปีแล้วถูก ไหมต่ำปีเมื่อมีอภัยโทษเนี่ย มันก็สามร้อยหกสิบ สี่
ก็จะได้รับการปล่อยตัวโดยทันที

ตรง นี้แหละครับ ที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจว่า เดือน ที่จะมี อภัยโทษ
การมีอภัยโทษเนี่ยเราไม่รู้แต่มันก็มีบางคนมันสอดรู้
มันเกิดรู้ขึ้นมามันวางแผนอะไรต่างมันรู้ว่ามันจะต้องติดคุก
มันก็เข้าไปมอบตัวเข้าไปให้สารตัดสินอะไรต่าง
ตรงนั้นเราไม่ว่ากันเมื่อเข้าไปก็ได้รับเป็นชั้นกลาง
เพราะไม่เคยทำความผิดมาก่อนนะครับพอเข้าไปวันหนึ่งมันก็ต่ำปีแล้วไง
เข้า เงื่อนไขต่ำปีต่ำปีไม่อภัยโทษก็ออกไง ก็ได้
นี่เห็นไหมครับมันต้องวางแผนติดคุกเหมือนกันนะ
แต่ต่อมาทางกรมราชธรรมเขารู้เขาจับทางถูก
เขาก็ยกเลิกไม่เอาแล้วชั้นกลางเข้าไปก็ไม่ได้อภัย
ต้องเป็นชั้นดีถ้าชั้นดีทำไงชั้นดีต้องอยู่อีกหกเดือน
เพราะเขากำหนดไว้ว่าการเลื่อนชั้นจะเลื่อนทุก๖เดือน
เมื่อเข้าไปเป็นชั้นกลางก่อนชั้นกลางถ้ามีอภัยก็ไม่ได้
ดังนั้นกรณีอย่างที่ผมบอกเนี่ยในอดีตเคยทำกันมา
ติดคุกกันวันเดียวเราไปอยู่ที่เรือนพยาบาลใช่ไหม
พอมีอภัยปุ๊บวันรุ่งขึ้นมีอภัยมันออก
ดังนั้นต่อไปเนี่ยเขาก็กันเขาไม่ให้แล้วชั้นกลางไม่ได้อภัย
และถ้าภายในห้าปีทำความผิดซ้ำกลับมาได้ใบแดง
เป็นชั้นเร็วมากนะฮะถ้าเลยห้าปี
ปีเขาล้าง เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
เขาห้าปีเขาลบใหม่ล้างใหม่ก็แสดงว่าไอ้เก่งเนี่ย
เมื่อทำความผิดเมื่อปี๕๔ถ้ามันไปเข้าคุกปี๕๕

แต่พูดให้ฟังสั้นว่าการติดคุกต่างเนี่ย
บางครั้งมันก็ใช้เทคติกใช้ความรู้
ใช้ลักษณะการเข้าไปติดในจังหวะนั้นจังหวะนี้
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้อภัย
โดยเฉพาะคนที่เคยกระทำความผิดซ้ำ
ก็เข้าไปภายในระยะเวลาห้าปีก็จะถูกตัดชั้น
เหลือเป็นชั้นเร็วมากเมื่อเข้าไปแทนที่จะเป็นชั้นกลาง
มันก็รอให้เลยห้าปีเช่นมีหมายจับมันก็ไปไม่มอบตัว

แล้วไหมจนกระทั่งเวลามันเหมาะสมมันก็ไปมอบตัว
เวลาอันเหมาะสมมันไปมอบตัวมอบตัวเสร็จ

มันเข้าไปเลยห้าปีไปแล้วมันก็ล้างใบแดงทิ้ง

นี่เป็นครั้งแรกที่มินได้ยินว่ามีแท็กติกการติดคุก
แล้วคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงเนี่ยอย่างยายเปรี้ยวเนี่ย

เป็นประเด็นที่คือเอาพูดพูดง่ายตั้งแต่ตอนที่โดนจับแล้วค่ะ
ประเด็นเรื่องของความสวยความงามของแก๊งเนี้ยแก๊งเปรี้ยวเนี่ย อ่า
แต่งหน้าทาแป้งโพกหน้า
แล้วจนล่าสุดนี่ที่มาขึ้นศาล

ท่านผู้ชมก็อาจจะงง
เอ๊ะเป็นผู้ต้องหาเป็นนักโทษหญิงเนี่ยเข้าไปเนี่ย
สถานะเนี่ยมันก็เป็นนักโทษล่ะครับ

ถูกไหมครับเขาเรียกว่าขอยอ

ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกขอชอขังชาย
สถานะคือยังคดียังไม่สิ้นสุด

ถ้าเป็นสิ้นสุดแล้วล่ะเขาก็เรียกนชนย.
นักโทษเด็ดขาดชายนักโทษเด็ดขาดหญิง

เพราะนักโทษเด็ดขาดนั่นแหละมีสถานะ
ให้ชั้นชั้นกลางชั้นดีดีมากเยี่ยม
ชั้นต่างมีผลถึงการปลดปล่อยโทษ

คดียังไม่สิ้นสุดได้แค่เป็นขอยอ

เหตุที่คาดสีแดงเพราะว่าเป็นโทษหนัก

ถ้าคดีธรรมดาลักทรัพย์อะไรธรรมดาเนี่ย

ค่าสีแดงที่แขนแสดงว่าคดีหนักคดี

เปรี้ยวเอิญแจ้เบ้นและวสิน

คนก็บอกว่าเอ๊ะเปรี้ยวนี่มาถึงทาปากสีแดงเลยนะ
สารเนี่ยสรุปแล้วได้ไม่ได้
ทางผู้บัญชาการเรือนจำที่ขอนแก่นเขาก็บอกแล้วว่าได้

ขั้นพื้นฐานอยากจะทาแป้งคุณว่าทาได้ไหม?

ใส่เสื้อแต่ไม่ได้มาสารนะอยู่ที่เรือนจำนะ

เรือนจำเนี่ยก็ต้องใส่ชุดของ

มือนกับว่า ดูดูไม่เหมาะสมดูไม่สลด

สิทธิพื้นฐานของนักโทษยังคงมีอยู่
นะครับแต่นักโทษต่างนั้นถูกจำกัดเรื่องเสรีภาพ
อิสรภาพซึ่งก็เยอะนะครับเพราะว่าการเป็นคนเป็นมนุษย์
อิสรภาพก็คงจะเยอะที่สุดดังนั้นทั้งสามคนมาเนี่ย
ก็เตือนท่านผู้ชมซะหน่อยว่าก็ไม่ยอมรับล่ะครับว่าไป
ปฏิเสธว่า ถ้าไม่ได้ไม่ไม่รับ อันนี้ก็แท็กติกอีกแล้วครับ เทคนิคชัดๆเลยครับ ใช่ใช่ อันนี้เป็นแท็กติกอะไรอีกไหม
อันนี้ไม่ได้แบบงงเหมือนกันนะเพราะว่าคือตอนตั้งแต่โดนจับตัวชั้นสอบสวน
คือสารภาพทุกอย่างหมดแล้วพอมาขึ้นศาลปุ๊บบอกไม่ค่ะไม่รับปฏิเสธ

ข้อเดียวคือร่วมกันฝังกลบซ่อนเร้นย้ายหรือทำลาย
ใช่ครับนี่เป็นเทคติกครับเทคติกต่างเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนอาจจะมาจากทนายนะครับ
อาจจะมาจากธนะคือถ้าเกิดคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับผมเข้าไปแล้วผมสารภาพเสียเนี่ย
ก็ไม่ต้องใช้ทนายถูกไหมครับดังนั้นทนายบางทีก็บอกอุ้ยอย่างนี้มันต้องสู้อย่างนี้มันสู้ได้
มีโอกาสมีช่องที่จะชนะก็ไปกระตุกให้คนที่ต่างเหล่านี้เกิดความคิดว่าจะสู้คดีขึ้นมา
แทนที่จะสารภาพนะครับ กรณีตอนโดนจับนะเขาก็แยกสอบแต่ละคนก็ให้การยังไงก็แล้ว แต่ นะครับ อืม อืม
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือชื่อเบ้นใช่ไหมเขาอยู่กรุงเทพเขาไม่ได้อยู่ในทีม
ใช่ไม่ได้ไปอยู่ในสถานที่ที่
ปรากฏว่ารับโทรศัพท์มือถือจากเขาเอามาขายที่กรุงเทพนะครับโดนคดีแล้วก็ไปติดคุกด้วยกัน
คนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาประกันตัวไม่ได้คืออย่างนี้ครับสารมองมองในภาพรวมว่าพวกนี้คือแก๊งเดียวกัน
การทำงานเป็นแก๊งก็คือการทำงานเป็นกระบวนการเมื่อเป็นกระบวนการแล้วเนี่ยศาลก็จะถือว่าเอมันเป็นทั้งแก๊ง
ไม่พิจารณาว่าคนนี้ทำหน้าที่แ ค่อะไรดังนั้นไอ้ คนนี้ทำหน้าที่รับ รับซื้อของอ่าไอ้พวกนี้ฆ่าไอ้พวกนี้ลักของมามอะไร อ๋อ
คือไอ้รักทรัพย์เนี่ยมันลักมาเรียบร้อยแล้ว ไอ้เบนซ์เนี่ยมันอยู่เมืองอยู่กรุงเทพโดนข้อหารับของโจรครับ
ไม่ใช่ข้อหารักทรัพย์รับของโจรคือเอาของมาแล้วเอาไปขาย
เขาพิจารณาถึงเป็นกระบวนการแบ่งหน้าที่กันทำเป็นแก๊งนะฮะดังนั้นก็เลยไม่ได้ประกันตัว
ก็โดน ไปด้วย นะครับและทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ทนายบอกว่าเอ้ยต้องสู้ไปก่อนนะครับ
ถามว่าจริงเถอะครับถ้าสารภาพกับคุณมิ้น ผมบอกจริงๆนะ
เมื่อขึ้นศาลในคดีนี้โดนประหารถ้าสารภาพก็เหลือตลอดชีวิต
สมมุติว่าสารท่านลงตลอดชีวิตถ้ามีอภัยก็เหลือห้าสิบปี
ติดจริงเนี่ยโดยประมาณการก็สิบห้าปี
เท่านั้นเอง สิบห้าปีครับโดนสิบห้าปีได้ออกมาแล้วครับ
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย
สารภาพในขณะที่
คู่คดีคือคนที่เป็นผู้ต้องขังด้วยกันเนี่ย

สู้ไปถึงชั้นดีอุทธรณ์สู้ไปถึงดีกาใช้เวลาห้าปี
สถานะตัวเองเป็นแค่
อย่างที่บอกเป็นแค่ขังหญิงขังชาย

ขังคุกไปเปล่าไปเรื่อยเลยครับ
คือติดฟรีไปเรื่อย ใช่ครับแต่ถ้าเป็นนักโทษ
เด็ดขาดแล้วเนี่ยมีสถานะเป็นชั้นกลางชั้นดีชั้นดีมากเนี่ย
เมื่อมีอภัยก็ได้รับสัดส่วนลดไปหนึ่งในสี่หนึ่งในห้า
เห็นไหมฮะปรากฏว่าคนที่สารภาพเนี่ยออกมาก่อนฮะ

ถ้าสมมุติสี่คนสมมุติสองคนสารภาพ
อีกสองคนไม่สารภาพแล้วสู้ไปเรื่อย
สารจะนับรวมกันหมดไหมคะหรือว่าคนที่สารภาพ

แล้วก็ ค่อยไปสู้อีกสองคนที่เหลือ ถูกต้องครับถ้า สารภาพไปก็จบครับ

ก็อีกสองคนสามคนไม่สารภาพก็ต้องสู้คดีต่อไป
คนสารภาพก็เท่ากับ ว่าจบ ไปเลย จนกระทั่ง สิ้นสุดใช่ครับจากชั้น

ในระหว่างที่มีคดีจนถึง

สารภาพได้หมดครับเพราะว่าอยากจะสารภาพ

เมื่อสารภาพแล้วก็เป็นคดีเป็นอันที่สิ้นสุดจบฮะ
ดังนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยต้องระวังครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าบางทีทนายบางทีทะแนะ

ปรากฏว่าไม่หรอกครับไปนั่งสู้คดีเสียเวลาไปห้าปีหกปีโดยเปล่าประโยชน
ท้ายสุดเนี่ยปรากฏว่าคนที่สารภาพเนี่ยมันออกเสียก่อนนะฮะ
ก่อนเราสู้คดี เสร็จอีกก่อน คนนี้ยังสู้ยังไม่จบ
ถึงดีกาเลยปรากฏว่าไอ้คนที่สารภาพเนี่ยมันออกมาแล้วก็มีครับ
โหนี่แอบนึกถึงประเภททนายที่คุณชุวิตเคยพูดถึงเลยอะ
เพราะฉะนั้นเรื่องต่างเหล่านี้บางครั้งเราไม่รู้
บางครั้งก็เราไปในคุกบางครั้งเราก็ได้รับคำพูดจากทนาย
จากธนะข้างในอย่างนี้ต้องสู้อย่างนี้ชนะแน่
อย่างนี้สู้ได้ไม่ได้ทำเราก็บอกไปสิว่าเราไม่ได้ทำ
ตายเองถ้าตายเองเสร็จแล้วเลยเอาเอาไปหั่นเป็นศพหั่นเป็นชิ้นไป
นี่ครับลักษณะอย่างนี้ต้องระวังนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตี
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะวันนี้ไม่พูดเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้จริงๆ
สำหรับกรณีพรุ่งนี้ที่ศาลจะตัดสินจำนำข้าว
ครับคดีของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คดีของคุณบุญทรง
สองคดีเขาตัดสินภายในวันเดียวกัน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ค่ะ
ถ้ามีคดีอย่างนี้เดินทางออกต่างประเทศได้ไหม

ในกรณีของคดีเนี่ย มีสาระ เป็นคดีหนัก
เป็นคดีที่มีความเสียหายสูง

ยกเว้นมาเป็นคดีเกี่ยวกับการล้มละลาย

ก็จะกำหนดเงื่อนไขไว้เวลาประกันตัวว่า
ไม่ให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร
สมมุติละกันว่าถ้าเกิดคนเขามีกิจธุระไป
เช่นมีกิจการอยู่ต่างประเทศ

บางกรณีญาติอยู่ต่างประเทศแล้วป่วย

เดินทางออกนอกราชนาจักรศาลก็จะมีคำ
สั่งส่งไปที่ตรวจคนเข้าเมือง ตม. ตม
ตมเช็คมีคอมพิวเตอร์ ก็จะขึ้นมาแล้วครับเป็นตัวแดงครับ เราก็สแกนหน้า อ๋อ
ซึ่งจะระบุว่าห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักรอันนั้นหมายความว่าไม่ให้เดินทางออก
เขาก็จะไม่ให้เอาออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะออกเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตศาล
ขออนุญาตสารทำได้ครับซึ่งผมก็เคยกระทำมา
คือโดนกำหนดเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรก็ไปแจ้งนะครับ
จะแอ้งว่ามีเหตุผลมีอะไรสำคัญที่จะต้องเดินทางจะเดินทางวันไหนเวลากี่โมงจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ
ถ้าสารอนุญาตให้เดินทางออกต่างประเทศได้เราก็จะเอาจดหมายเนี่ยแหละครับแนบเวลาที่จะเดินทางออกต่างประเทศ
พร้อมกับพาสปอร์ตนะครับ ส่วนทางศาลเองเนี่ยก็จะแจ้งไปทางตมว่า
อนุมัติให้ออกสามวันเจ็ดวันตามที่ได้ขออนุมัติไว้นะครับ
อันนี้คือการขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรในกรณีที่ศาลสั่งห้ามเดินทางออกเมื่อมีการให้ประกันตัว
คุณชุวิตกำลังพูดถึงกระแสข่าวที่เราได้ยินมาเมื่อช่วงเย็นใช่ไหมคะที่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เดินทางไปดูไบ
ครับก็คงจะไม่จริงหรอกครับเพราะว่า มันเดินทางออกไม่ได้ครับนอกราชอาณาจักรเนี่ย ตกลงไม่จริงเนาะ
เดินทางไปตมเขาก็ไม่ให้เดินทางออกจะไม่ว่าตมในกรุงเทพหรือที่ไหนมันออนไลน์ถึงกันหมดนะฮะ
ไม่ว่าจะ สะแก้วไม่ว่าจะสะเดาอะไรฐานนอกไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ เขาห้ามเดินทางออกอืม อืม
เพราะฉะนั้นข่าวต่างเหล่านี้วันนี้ก็คงเป็นข่าวไม่จริงนะครับคุณยิ่งรักก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียนให้ท่านผู้ชมฟังเสียก่อนว่าในบางกรณีคนอื่นเนี่ยนะครับ
สารกำหนดเงื่อนไขเหมือนกันแล้วมีความธุระจำเป็น
ก็สามารถที่จะไปแจ้งความจำนงแสดงสาเหตุเหตุผลว่าเพราะอะไรต้องการไปต่างประเทศ
ไปกี่วันไปไฟล์ทไหนสายการบินอะไร
นะครับ ต้องให้ ศาลท่านพิจารณาครับ ก็คือต้องรายงาน ให้ละเอียด
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าสารท่านจะให้หรือไม่ให้นะต้องให้สารท่านพิจารณาอย่างเดียว
ต่าง นะครับ ตั้งแต่เช้าฮะผมก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมฮะแต่เช้า ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้จะมีธุระปะปังจะเดินทางไปในบริเวณศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะ
แจ้งเส้นทางกันหน่อย นะครับก็ไม่อยากจะให้ไปติดขัด
ไปเกิดการอารมณ์เสียไปลงไปเข้าทำงานสาย นะครับ มันติด แน่ๆล่ะมินว่า
แจ้งไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับประชาชนที่จะเดินทางผ่านในบริเวณนั้น
เนื่องจากมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงถนนแจ้งวัฒนะ
บริเวณหน้าศูนย์ราชการนะครับหนึ่งเส้นทางเลี่ยงพื้นลาบ
ก็คือถนนแจ้งวัฒนาขาออกบริเวณแยกหลักสี่
จากถนนวิภาวดีเลี้ยวซ้ายเข้าแยกหลักสี่ถนนกำแพงเพชรหก
แยกบางเขนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนงามวงวานขาออก
จากถนนวิภาวดีเลี้ยวขวาก็แยกหลักสี่ถนนกำแพงเพชรหก
ถนนทรงประพาถนนแจ้งวัฒนะขาเข้าจากฝั่งอำเภอปากเกร็ด
ให้กลับรถที่ใต้สะพานข้ามแยกคลองปรับปลา
เลี้ยวซ้ายถนนประชาชื่นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนงามวงวานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หรือจากฝั่งอำเภอปลักเก็ตให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาชื่น
แยกศรีสมานเลี้ยวขวาไปสงประพา
ให้กลับรถใต้สะพานข้ามแยกคลองปรับป่า

พรุ่งนี้เนี่ยก็คงจะถามว่าคงจะมีคนไปให้กำลังใจเยอะไม่เยอะ
อันนั้นทาง ใครอะทางคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ

ก็บอกว่ารับทราบรับรู้ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แล้วก็ขอบคุณ
เขาก็บอกว่า คือคิดว่าคงอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันในในช่วงจังหวะเดินทางไปศาล ครับ
เพราะว่าการคุมเข้มของสถานที่เนี่ยคุมเข้มเยอะมาก
แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือคุณยิ่งรักบอกว่า
ขออยากให้อยู่ให้กำลังใจที่บ้าน
เพราะว่าคุณยิ่งรักกลัวว่าจะมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นโดยมือที่สาม มือที่สาม
คือคุณยิ่งรักก็บอกว่ามีความห่วงใย
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายอันเกิดจากมือที่สาม
ดังเช่นที่ฝ่ายมั่นคงให้เหตุผลมาโดยตลอด
จึงขอให้ทุกท่านที่ห่วงใยต้องการให้กำลังใจ
ไม่ต้องเดินทางมาศาลนะครับในวันพรุ่งนี้
ก็คงขอให้ติดตามทางข่าวทางสื่อทางทีวีอะไรต่างเหล่านี้
ทีนี้ปรากฏว่าหน้าที่นี้หน้าที่นี้ก็คงเป็นหน้าที่ของใครฮะหน้าที่
ปรากฏว่าเรื่องนี้ท่านท่านบิ๊กตูก็บอกว่า วันที่ไป หาท่านเปรม นะครับบอกว่า ผบ ดูแลให้ดีๆนะไม่งั้นจะ เกษียณ
ก่อน คือเห็นบอกว่าจะเปลี่ยนยกเซต ครับ
คือพูดกับท่านผบตรนะครับท่านบิ๊กตู่บอกว่าให้ดูแลสถานการณ์ให้ดี
นะครับ ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยทำไง ถ้าคุมไม่ได้
อาจจะต้องเกษียณเสียก่อนโอ้โหฟังอย่างนี้แล้วหนาวไม่หนาว
หนาวสิคะคือจริงคือเหมือนพลเอกเปรมถามไงว่าเออปีนี้มีใครเกษียณอะไรยังไงบ้าง
เอกประยุทธ์ก็ตอบไป แต่ก็บอกว่าเออผบตรรองผบตรยังไม่เกษียณหรอก ครับ
มีทั้ง กล้องวงจรปิดนะครับอะไรต่างเจ้าหน้าที่พร้อม
ทั้งตำรวจทหารทั้งฝ่ายมั่นคงเนี่ยก็คือไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์มือที่สามอย่างที่บอกแล้วครับ
นี่สี่ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเราเลิกเนี่ยครึ่งชั่วโมงนี่เริ่มแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ครับเพราะฉะนั้นก็บอกให้ท่านผู้ชมว่าพรุ่งนี้มันเป็นคดีสำคัญนะครับ
ก็คงจะทุกคนคงจะติดตามฟังดูว่า อนาคตชะตาชีวิตนะครับของนายอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะเป็นอย่างไร
จะเป็นยังไงพรุ่งนี้สองคดีพร้อมกันก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับ
ก็ฝากไว้นะคะทั้งเรื่องของเส้นทางด้วยสำหรับใครต้องใช้เส้นทางก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
เพราะว่ารถน่าจะติดแน่นอนรวมถึงคนที่ให้กำลังใจก็ถ้าไปก็ไปอย่างสงบ
หรือถ้าไม่ไปได้อยู่ที่บ้านก็น่าจะสะดวกกว่า ด้วย นะคะ ที่ แน่นอนครับ

ฝากไว้ด้วยว่าอย่าวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนที่เราจะได้ฟังคำตัดสินของศาล
เพราะเราอาจจะไปละเมิดอำนาจศาลโดยไม่รู้ตัวได้
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ศาลหรือแม้กระทั่งพื้นที่โลกออนไลน์เองก็ตาม
พรุ่งนี้ชูวิตตีแสกหน้าเราก็ต้องคุยกันเรื่องนี้กันค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ติดตามกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ